คดีที่ผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตในรถกระบะ
ชนต้นไม้อยู่ข้างทางแถวชะอำนะที่เพชรชบุรีนะครับ
ภรรยาของผู้ตายเนี่ยยอมรับสารภาพกับตำรวจแล้วเนี่ยฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นอย่างนี้รถชนต้นไม้
คนขับเสียชีวิตอยู่ที่เบาะ
คนขับที่ในรถใช่ตำรวจบอกโอ้โหดูแล้วมัน
มันจะใช่เหรอ ใช่ญาติของผู้เสียชีวิต
บอกมันมีพิรุธหลายอย่างทั้งสภาพของ
ศพที่อยู่ในรถรวมถึงตัวรถเองมันเหมือนจะชน

ภรรยาวันนั้นมาดูบอกอ๋อไม่ติดใจ
อุบัติเหตุสามีก็คงอุบัติเหตุ

แต่ตำรวจสืบไปสืบมาสอบไปสอบมา

ร่วมมือกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาแอบคบกันอยู่

เขาเสียชีวิตแล้วก็จัดฉากให้ดูเป็นอุบัติเหตุ
วันนี้พาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพบ้านหนองพลับที่ประจวบคิริขัน
คุมตัวนางสุมารินยอดทองหรือว่าปุ๋ย
แล้วก็นายปฏิกรสวัสดิศัพท์หรือว่านายสมปอง

ที่ฆ่าอำพลางศพนายพิทยุทธ์โพพักดีหรือว่าตายอายุสี่สิบสองปี
พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง
ในตะบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
เป็นจุดที่นายตายหรือว่านายพิทยุทธ์
ถูกนางสุมารินภรรยาทุบตีนะใช้ไม้ตีจนเสียชีวิตนะครับ
จากนั้นก็พาไปชี้จุดขณะอุ้มศพของนายพิทยุทธ์ขึ้นรถ
เพื่อนำไปอำพรางว่าเป็นอุบัติเหตุรถเสียหลักชนต้นไม้
นี่ฮะ ขณะพาไปทำแผนนะครับ
สีหน้าของนางสุมารินนี่ก็เคร่งเครียดตลอดเวลา
มีญาติญาติมีชาวบ้านแถวนั้นที่รู้ข่าวว่ามีการทำแผนก็มาดู
ส่วนผู้ชายที่แอบคบหาด้วยนายปฏิกรก็ถูกนำตัวมาทำแผนพร้อมกัน
คือ ญาติที่เขาอยากมาดูเนี่ยญาติของผู้ตายเนี่ยเขาอยากเห็นหน้านายสมปอง
ที่เป็นมือที่สามแล้วนำมาสู่การที่ภรรยาเนี่ยมาฆ่าสามีตาย
นางสุมารินหรือว่าปุ๋ยนะครับสารภาพแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าเมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมตอนนั้น ประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
เธอนัดนายสมปองที่แอบคบหากันเนี่ยนายสมปองหรือว่านายปฏิกรเนี่ย
ให้ไปกินข้าวที่ร้านอาหารที่หัวหินก็มีลูกสาวกับลูกชาย ของนางสุมารินเนี่ยไปด้วย
จากนั้นสี่ทุ่มสามีก็คือนายพิทยุทธ์ที่เสียชีวิตเนี่ยก็ตามมา
แล้วมาเจอพอดีฮะมาเจอว่าเธอเนี่ยนั่งกินข้าวกับชายอื่น
ก็เลยทะเลาะมีปากเสียงกันนะผู้ตายก็เลยพาลูกสองคนกลับบ้านกลับไปส่งที่บ้านแม่ยาย
จนเที่ยงคืนสามสิบนาทีเข้าสู่วันที่สิบสามกรกฎาคมแล้ว
สุมารินเขาบอกว่าเขาได้โทรไปหาในตายสามีบอกว่าให้มาคุยกันหน่อยที่ห้องพัก
เคลียร์ปัญหากันหน่อยไม่งั้นจะฆ่าตัวตาย
อ้างว่าพอมาถึงห้องพักเนี่ยก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้วอ้างว่าสามีพยายามใช้มีดจะมาแทงเธอก่อน
ซึ่งตอนนั้นนายสมปองผู้ชายที่แอบคบด้วยเนี่ยเขายังไม่ได้ไปไหน
เขาแอบดูอยู่ซุ่มดูอยู่ก็เลยเข้ามาช่วยแล้วก็ผลักในตายล้มลง
จังหวะนั้นเธอก็อ้างว่าเธอไปหยิบด้ามไม้กวาดมา
แล้วก็มาตีใส่ที่ใบหน้าในตายสี่ห้าครั้งจนเสียชีวิต
นี่ฮะแล้วทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงครับมันเข้าสู่ตีหนึ่งแล้ว
นายสมปองกับนางปุ๋ยก็เลยตัดสินใจช่วยกันแบกร่างผู้ตายเนี่ย
ขึ้นรถกระบะคันที่ไปจัดฉากนั่นแหละขับไปนะ
นายสมปองเนี่ยเป็นคนขับแล้วก็เอาศพเนี่ยนั่งเบาะข้างคนขับ
แล้วนางปุ๋ยก็ขี่จักรยานยนต์ตามขับไปริมถนนสาย
บายพาสชะอำปรานบุรีนะครับอ่าซึ่งเส้นชะอำมันจะเข้าเพชรบุรีแล้ว
ตรงนั้นนะครับไปถึงจุดเกิดเหตุ นายสมปองก็ปล่อยรถให้ไหลชนต้นไม้
พอรถไหลชนต้นไม้แล้วก็มาอุ้มศพในตายจากเบาะข้างคนขับ
ไปอยู่ที่เบาะคนขับแล้วก็จัดให้เป็นลักษณะศีรษะเนี่ย
ทิ้มไปที่จุดที่เป็นที่วางเท้าเบาะข้างคนขับให้เหมือนกับว่ารถเนี่ยชนต้นไม้กระแทกแล้วเสียชีวิต
แล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์กลับบ้านไปใช้ชีวิตตามปกติ
คือวันนั้นน่ะไปจัดฉากเอาไว้ตอนประมาณตีหนึ่งนะ ตีห้าสี่สิบนาทีมีคนไปเจอศพในต่าย
ก็แจ้งภรรยาให้มาดูนางปุ๋ยภรรยามาถึงก็บอกว่าอ๋อก็ไม่ติดใจอะ
สามีน่าจะหลับในแล้วก็อุบัติเหตุเสียชีวิตชนต้นไม้
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีพิรุธหลายอย่างครับ
ก็เลยไม่เชื่อว่าจะเป็นอุบัติเหตุอย่างเช่นสภาพศพของผู้ตายเนี่ย
มีใบหน้าบวมปูดจมูกเนี่ยคล้ายกับถูกของแข็งทุบ
มีบาดแผลใต้คางด้วยใต้ดวงตาสองข้างก็มี
หน้าผากก็มีบาดแผล รวมแล้วมีรอยช้ำที่บริเวณหน้าอกอีกนะ
ที่หน้าอกเนี่ยมีรอยช้ำแล้วก็เสียชีวิตมาเนี่ยจากสภาพศพต้องไม่ต่ำกว่าหกถึงเจ็ดชั่วโมง ค่ะ
สภาพรถมีรอยเฉียวชนเล็กน้อยที่หน้ารถ ไม่มีรอยเบรกนะแล้วรถเนี่ยอยู่เกียร์หนึ่ง
ประตูที่นั่งด้านข้างคนขับก็มีรอยเลือดติดอีก ประตูก็ถูกเปิดทิ้งไว้
ข้าวของในรถถ้ารถชนพุ่งชนต้นไม้อย่างนี้เอ๊ะทำไมมันไม่กระจัดกระจาย
ต้นไม้ก็เสียหายเล็กน้อยต่างจากอุบัติเหตุแบบหลับในรถพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
แล้วตำรวจก็เก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากที่เกิดเหตุด้วยนะครับเอาไปตรวจสอบนะว่าเออมันจะมีอะไรยังไง
เป็นเกี่ยวกับอาวุธที่ทำร้ายในตายเสียชีวิตหรือเปล่า ไปเจอไม้กวาดทางมะพร้าวเจอไม้ถูพื้นที่ฝ่ายภรรยาเนี่ย
บอกว่าใช้เป็นอาวุธทำร้ายนะฮะตอนนั้นก็เจอนะครับเจอมีดที่ฝ่ายภรรยาเนี่ยบอกว่า ทางสามีเนี่ยใช้จะมาแทงเธอก่อน
แล้วมีการต่อสู้กันเจอผ้าที่ใช้เช็ดเลือดในที่เกิดเหตุอีกเนี่ยฮะมันอยู่ในรถหมดเลย เออ ค่ะ
มันอยู่ได้ยังไง หลังทำแผนเสร็จครับ พ่อแล้วก็น้องสาวแล้วก็ญาติของในตายนะฮะที่เสียชีวิต
ก็นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุเพื่อจะกลับบ้านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
น้องสาวของในตายก็นำเสื้อตัวโปรดของพี่ชายมาด้วยเพื่อใช้เป็นสื่อในการเชิญดวงวิญญาณพี่ชายกลับบ้าน
เนี่ยเสื้อตัวนี้ครับ ค่ะคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรานะคะ
ก็ไปคุยกับน้องสาวของในตายนะคะนางสาวเยาวภาโพพักดี
ก็ยอมรับว่าสงสารพี่ชายมากเพราะว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องอดทน
เห็นภรรยาของตัวเองมีคนอื่นยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกทั้งสองคน
ตลอดระยะเวลาสองปีส่วนความรู้สึกของครอบครัวตอนนี้เสียใจและโกรธแค้นค่ะ
ที่นางปุ๋ยพาผู้ชายคนอื่นมาทำร้ายสามีจนเนี่ยเสียชีวิตแบบนี้
ทำไมไม่คุยกันดีดี นางสาวเยาวภาบอกนะคะ
ความสัมพันธ์ของพี่ชายเธอก็คือในตาย กับตัวพี่สะพ้ายก็คือนางปุ๋ยเนี่ย
เมื่อประมาณสิบปีก่อน นางปุ๋ยอยู่กินฉันสามีภรรยากับนายสมปอง
แต่ถูกพ่อของนางปุ๋ยกีดกันเนื่องจากนายสมปองมีครอบครัวอยู่แล้ว
ปุ๋ยก็เลยเลิกรากับนายสมปองมาคบหากับในตาย
มีลูกสาวกับลูกชายค่ะมีลูกกันสองคน
ระยะหลังนางปุ๋ยทะเลาะกับในตายบ่อย นางปุ๋ยก็เลยกลับไปคุยกับนายสมปอง
จนทำให้ภรรยาของนายสมปองเลิกกับนายสมปองไปเลยนะคะ
ครับ นายสมปองก็กลับมาคบหากับนางปุ๋ย
แต่ไม่ได้เปิดเผยแอบคบกันครอบครัวก็มารู้
ในตายก็ผิดสังเกตว่าเอ๊ะนางปุ๋ยตีตัวออกห่าง
ไม่ยอมร่วมหลับนอนด้วยในช่วงสองปีที่ผ่านมามันแปลกมาก
ในตายประชดไปมีผู้หญิงคนอื่นที่ชื่อว่าสับปะรด
แต่ในตายก็ยังไม่ได้ตัดใจจากนางปุ๋ยนะคะก็พยายามตามหาตลอด
ว่ามือที่สามเนี่ย ผู้ชายคนใหม่ของนางปุ๋ยคือใคร
จนสุดท้ายไปเจอว่านางปุ๋ยพาลูกทั้งสองคน
ไปกินข้าวกับผู้ชายคนอื่นจริงก็เลยรับไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ
ต้องหลอกให้พี่ใหญ่มาจากบ้านที่ไสงามเพื่อมาตกลงกันที่ห้องนี้
แล้วบอกว่าถ้าพี่ใหญ่ไม่มามันจะฆ่าตัวตายอ่า
ใช่มันต้องวางแผนล่วงหน้าแน่นอนคือตอนนี้หลานไม่มีทั้งพ่อ
แล้วแม่โดนจับติดคุกคือเราห่วงหลานมาก
ที่ถึงไม่พูดไม่ด่าไม่ว่าเขาเลยสักคำหนึ่งนะ
เพราะเรารักหลานเราห่วงหลานจริงรัก คุณสุชาดาทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับลูกพี่ลูกน้องของทางนางปุ๋ยนะคะ
นายกริจเพชรสิริลักษณ์อายุสามสิบสามก็บอกว่า
น้องเนี่ยเครียดตั้งแต่ไปรับศพสามีพ่อก็ไปคุยด้วย
แต่ปุ๋ยเนี่ยก็นั่งเงียบไม่คุยกับใครจนดึกค่ะ
เมื่อคืนนี้ปุ๋ยก็เดินมากอดพ่อร้องไห้บอกพ่อว่ามีเรื่องจะบอก
สุดท้ายสารภาพนะคะว่าเป็นคนทำให้สามีตาย
แต่ตอนนั้นบอกว่าทำคนเดียวไม่ได้มีใครช่วยก็ถามว่าสมปองอะร่วมด้วยไหม
แต่ปุ๋ยก็ยังยืนยันคำเดิมว่าทำคนเดียวปุ๋ยทำคนเดียวตีสามีบาดเจ็บ
แต่สามีขับรถออกไปตายเองตอนแรกเขาอ้างแบบนี้
ทุกคนในบ้านเลยเค้นถามจนหลุดปากออกมา
ปุ๋ยหลุดปากออกมาว่ากลัวเขาอาฆาต นี่ค่ะก็เลยเอกใจว่าเอ๊ะ
มันอะไรยังไงกันแน่สมปองเนี่ยเกี่ยวด้วยไหม
เมื่อคืนนี้นะคะหลังจากปุ๋ยยอมมอบตัวก็พบว่านายสมปองไปมอบตัวด้วย
ก็เลยเชื่อว่าทั้งคู่ก็คงจะคุยกันแล้วแหละแล้วคงจะร่วมกันยอมรับในสิ่งที่ทำลงไป
ทุกอย่างทางครอบครัวบอกว่าก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน พอพ่อเดินกลับบ้านเขาร้องไห้ เขาก็บอกว่าเออเหมือนประมาณว่าเขามีอะไรจะบอก
ยอมรับสารภาพ ว่าเออเขาทำเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริง เขารับสารภาพมาคือตอนนี้ยังไงเราก็ไม่ปักใจเชื่ออยู่แล้วครับว่าน้องจะเป็นคนทำแค่คนเดียว
แต่คือน้องเขาไม่พูดเราก็ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้
เขาพูดแค่ว่าเขาทำคนเดียวเราพยายามปอบเขาแล้วคุยกับเขาแล้ว
คือทุกอย่างเราก็ทำทุกอย่างครับเพื่อที่จะให้น้องเขาพูด
แต่น้องเขาพูดแค่คำเดียวว่าเขาทำคนเดียวคือเขากลัวโดนอาฆาต
ถ้าหากว่าเหมือนแบบเขาพูดอะไรออกไปมันไม่ดี
คือเขาก็เขาบอกว่าเขากลัวโดนอาฆาต คือลูกลูกสาวเราได้บอกไหมว่า
ออยังยังโหยหาอยู่นะยังรัก เขาไม่บอกแต่ลูกเขยจะมาบอก
ตลอดเพราะว่าเขาลูกเขยไปเจอนะลูกเขยจะวิ่งมาบอก
พอผมก็ทำเฉย กูจะทำยังไงคิดในใจ กูจะทำยังไง
แล้วลูกเคยเป็นลูกเคยที่ผมรักด้วยไอ้นั่นก็ลูกสาว
ลูกสาวที่ผมรักที่สุดเกิดมาเป็นลูกพ่อโกเลยเลยลูก
ความจริงคือความจริง อะไรที่มันถูกต้องก็ต้องพูดมา
ที่ไม่ถูกต้องก็พูดมาลูก พูดตามที่เองประสบพบเจอ
เองอย่าโกหกนะลูกเพราะว่าหลักฐานมันมี
เวลานี้ประเด็นจุดอยู่ที่เองนะ ประเด็นน่ะ
พ่อไม่ปล่อยนะลูกยังไงพ่อก็ไม่ปล่อย
เองคนเดียวฆ่าให้ตายไม่ได้ ผมก็พูดอย่างนี้แหละ
มีอะไรพูดมาให้หมดทีนี้เขาก็เล่า ตำรวจก็เลยบอกว่าแจ้งข้อหาทั้งคู่นะคะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายและเคลื่อนย้ายซ่อนเร้นอำพรางศพแล้วก็จะขยายผลนะคะว่าถ้ามีใครร่วมด้วย
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีไปด้วยนะคะส่วนเรื่องข่มขู่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีแน่นอน
ศพของผู้เสียชีวิตญาติก็นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดทัพกระดาน
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะญาติของผู้เสียชีวิตก็อยากจะให้ผู้ต้องหามาขอขมาศพ
จะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างกันแล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ